มาดูความคืบหน้าคดีที่กลุ่มวัยรุ่น
รุมทำร้ายร่างกายชายขาพิการจนเสียชีวิตที่โชคชัยสี่นะคะ
ตำรวจก็ยังคงไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาฆ่าคนตายโดยไตรตรองไว้ก่อนค่ะ
ซึ่งวันนี้ทางทนายความและทางญาติของผู้เสียชีวิต
จะไปยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมต่อนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ
นายอนัญชัยชายเดชทนายความครอบครัวนายสมเกียจศรีจันทร์
ชายพิการที่ถูกวัยรุ่นรุมทำร้ายจนเสียชีวิต
ก็ได้พูดถึงการเดินหน้าเรียกร้อง
ขอให้ตำรวจเพิ่มข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน

ภายหลังได้ยื่นเรื่องถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้ว

ก็เลยบอกว่าวันนี้สิบโมงเช้าค่ะ
ทางทีมทนายความและญาติจะเดินทางไปที่ธรรมเนียบรัฐบาล
ยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมต่อนายกรัฐมนตรี
และให้พิจารณามีคำสั่งให้ตำรวจเพิ่มข้อหาตามที่ญาติได้ร้องขอ
แต่ถ้าหากกระบวนการสอบสวนแล้วเสร็จ
และตำรวจยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาตามที่ญาติร้องขอ
ทางทีมทนายความก็จะยื่นร้องขอความเป็นธรรม
ต่อพนักงานอายการอีกครั้งนะคะ
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกชัยรบจุณวัฒน์
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลโชคชัย
ก็ยืนยันมาค่ะว่าถึงแม้ตัวเองนั้นจะได้รับคำสั่ง

เป็นรองผู้บังคับการตำรวจนครบาน๔

เพราะว่าพนักงานสอบสวนคดีส่วนใหญ่เป็นคณะทำงานชุดเดิม
และอยู่ระหว่างการเร่งสรุปสำนวนคดี
พร้อมความเห็นให้อายการ
เบื้องต้นยังคงแจ้งข้อหากับกลุ่มผู้ก่อเหตุ

คือร่วมกันฆ่าคนตายโดยเจตนา
พกพาอาวุธไปในเมืองและหมู่บ้าน

ซึ่งตามหลักฐานยังไม่สามารถแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อนได้ค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกชัยรบบอกว่าไม่หนักใจกับการเดินหน้าเรียกร้องขอความเป็นธรรมของญาติและทนายความนะคะ
เพราะตำรวจก็ยืนยันว่าดำเนินการทุกอย่างตามพยานหลักฐานที่ปรากฏ
นอกจากนี้พันธุ์ตำรวจเอกชัยรบยังบอกว่าการเตรียมดำเนินคดีกับผู้ที่โพสต์ข้อความ
ที่มีการต่อว่าพนักงานสอบสวนที่ทำคดีว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการเก็บข้อมูล
ที่มีการส่งต่อกันผ่านสังคมออนไลน์
กำลังพิจารณาอยู่นะคะว่าจะมีการดำเนินคดีหรือไม่
เนื่องจากว่าบางข้อความมีลักษณะเข้าข่ายกล่าวหาเจ้าพนักงาน
รวมไปถึงองค์กรตำรวจจนทำให้เสื่อมเสียทั้งที่มีการชี้แจงไปแล้ว
ซึ่งใจจริงพันธุ์ตำรวจเอกชัยรบบอกว่าไม่อยากดำเนินคดี
แต่ในฐานะหัวหน้าสถานีตำรวจก็จำเป็นต้องปกป้องคณะทำงาน
ดังนั้นอยากให้ทุกฝ่ายใช้วิจารณญาณในการโพสต์ข้อความที่จะทำให้ผู้อื่นเสื่อมเสียค่ะ